ที่เรื่องของการประชุมคอรมอลกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีการเตรียมพิจารณาโครงการใหญ่ของกระทรวงคมนาคม ห้า โครงการด้วยกันนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
รวมไปถึงเรื่องของประเด็นทางการเมืองครับ
โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ
ทั้งหมดนั้นติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ระบุนะคะว่าได้รับรายงานความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงแล้ว
แต่การติดตามจับกลุ่มตัวเป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธนะคะว่าการเดินทางเยือนต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีในช่วงเดือนตุลาคม
ไม่ได้ไปเพื่อยืนยันว่าไทยจะมีการจัดเลือกตั้งในปีหน้าค่ะ
นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าได้รับรายงานความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ฮ่องกง
แต่การติดตามตัวตามหมายจับเป็นเรื่องของตำรวจไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการต่างประเทศ
พร้อมปฏิเสธข้อสังเกตที่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายทักษิณเดินทางไปญี่ปุ่นในห้วงเวลาใกล้เคียงกัน
โดยยืนยันไม่มีนัยยะใดๆทั้งสิ้น
และการเยือนต่างประเทศของนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่ใช่การไปให้คำสัญญาว่า
ประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ เรานะว่า แต่จะไปเชื่อมโยงทุกครั้งไปว่าไปนู่นไปนี่แล้วก็จะอยู่ใกล้กันในรัศมีไม่กี่ อะไรกิโลหรือว่าไม่กี่ร้อยกิโลอะไรเงี้ย เราเราไม่ได้ตีความกันอย่างนั้น
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่า
ไม่ทราบกรณีที่แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.
รวมตัวหารือเกี่ยวกับการตั้งพรรคเพื่อชาติ

เข้าข่ายขัดคำสั่งคสช.หรือไม่
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการ

ส่วนกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ให้การสนับสนุนตามที่กกตร้องขอค่ะ พื้นที่โดยรวมนี่ภาพ
ขณะนี้ก็ยังมีเท่าที่สื่อประโคมข่าวกันอยู่นะเรื่องอื่นไม่มี ผมยังไม่เห็นมีอะไรนะ ก็อยู่ในสภาพเรียบร้อย พรรคการเมืองก็ตามที่ท่านเห็นนะท่านเสนอข่าวมา ก็ไป
ขณะนี้ในช่วงของการหาสมาชิกพรรค การดำเนินการในเรื่องของการประชุมสมาชิกพรรคการกำหนดข้อกำหนดอย่างที่เราทราบแล้วนะครับ ก็คงมีการเคลื่อนไหวแค่
ทั้งนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมนิทรรศการตัวอย่างผลงานศิลปะ
ที่จะแสดงในงานมหากรรมศิลปะนานาชาติระดับโลก

ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง พฤศจิกายน
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดกระบี่
มีศิลปินเข้าร่วมแสดงกว่า เจ็ดสิบ คนจาก สามสิบสาม ประเทศทั่วโลก
เอเชียยุโรปอเมริกาและอาเซียน
ส่วนวาระการประชุมที่น่าสนใจคือกระทรวงคมนาคม
เสนอโครงการขนาดใหญ่กว่า สิบหก โครงการ
มูลค่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท
ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงมกราคม สองพัน
โดยเดือนตุลาคมนี้นะคะเสนอ ห้า โครงการ
คือท่าเรือแหลมชะบังเฟสสามวงเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท
ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานสนามบินอุตภเปา หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์นครปฐมชะอำ

ศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนม

และศูนย์เปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของ

วงเงิน สองจุดสาม พันล้านบาทค่ะ

นายกรัฐมนตรีก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

เรื่องของการเมืองทั้งเรื่องของการล่าสัตว์ป่านะคะ
รวมไปถึงเหตุที่นักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่ย่านประตูน้ำ
ส่วนรายละเอียดติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปทางไทยรัฐทีวีค่ะ

ครับ ขอบคุณคุณระพีพันธ์ด้วยนะครับ